ยิ่งเห็น

รอบรักษาไปกันมาก

แม่แม่คนไหนครับ

ที่เดินไปประมาณกี่นาที แป๊บเดียว
ยางลงไปกดเอทีเอ็มเลยกลับมา ใช้ใช้น้องเขาไปเป็นทะเลาะ ขามขามมากด

ตำมาเล่นทุ่มนึง

บ้านยาย บ้านใหญ่บ้านยายอยู่ไหนครับพี่ อยู่บ้านตา โอ้

ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ